สัมผัสความรู้สึกผู้ที่ถวายงานวาดลวดลายลงบนฉากบังเพลิง
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พอมาเห็นแล้วก็คิดว่าอันนี้เราพอทำได้
ทางหน่วยงานเขาจะมีไลน์อยู่แล้ว ผมก็คิดว่ามันมีมรดกที่
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ทรงเก็บรักษาไว้คือน่าจะเป็นโอกาสเดียวกันเนี่ย
เราคัดลายผ้าอันเป็นมรดกของแต่ละภาคเนี่ยมาลง